ว่าถ้าใครชอบอาหารซีฟู้ดดิฉันแนะนำเลยไปอีกนิดหนึ่งจันทบุรี
ร้านนี้เขายกทะเลมาทั้งหมดเลยแล้วมีโปรโมชั่นดีมาฝากเราด้วย
เฮ้ย เมืองจันทร์ขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องของปูไข่ อ่าแน่นอนจริง
แล้วไม่ใช่แค่ปูคุณดูค่ะกุ้งก็มากุ้งแม่น้ำร้านนี้เลย
ธนพรปูไข่ค่ะตั้งอยู่ปากทางเกาะลอยซอยหนึ่ง
หมู่สี่ตำบลเกาะขวางอำเภอเมืองจันทบุรีนะครับ
ร้านนี้เขามีเมนูเด็ดมากมายหลากหลายทั้งหอยปูปลากุ้งกั้งสดบริการ
ไข่ปลาเรียวเซียวโอ้โหเอามาทำเป็นกะเพราอูแซ่บแล้วดูกุ้งย่าง
ไม่ไหวเอาข้าวสวยกับน้ำปลามาอีกรอบ ผมถึงบอกว่าเอาข้าวสวยนะ
เหยาะน้ำปลาแล้วคุณนั่งดูทีวีตอนนี้กินไปด้วยเลยครับ จริงอิ่มแล้วก็อร่อยไปพร้อมๆกันนะ
คืออยากจะบอกว่าเมนูทั้งหลายทั้งปวงนี้เป็นเมนูขึ้นชื่อแล้วก็เป็นเมนูโอชะของทางร้าน
ฉันพูดยั่วอีกทีแล้วกันมีไข่ปลาริวกิว
ฉันชอบอะแล้วยังมีเมนูอาหารจานเดียวอย่างกะเพรากั้งข้าวไข่ปลาริวกิ
ข้าวผัดปูและข้าวไข่ข้นปูที่ใช้เนื้อปูล้วนอีกด้วย
เมนูนี้แหละค่ะคือซิกเนเจอร์เซอร์เนจิกของทางร้าน
บอกคุณผู้ชมอย่างนี้นะคะราคาอาหารนะบอกเลยว่าเริ่มต้นเพียงสามสิบบาท

ราคาประหยัดจริงเออไปกันทางครอบครัวแบบนี้ได้เลยนะคะ
ทางร้านเขายังแนะนำเพิ่มเติมด้วยนะว่าถ้าอยากทานเมนูปูนึ่งกุ้งย่างแล้วก็
คุณอย่าชะล่าใจแล้วก็ให้โทรไปสอบถามหรือสั่งจองเอาไว้ก่อน
พอถึงร้านแล้วปุ๊บจะได้ไม่ต้องรอนานไงเพราะว่ากว่าจะทำเนี่ยกว่าจะย่างกว่าจะนึ่ง
ใช้เวลาประมาณสามสิบนาทีนะคะใครจะไปค่ะคุณผู้ชมจดเบอร์โทรไว้เลยเออ
ดูค่ะเขาโชว์ให้เห็นเลยว่ามันสดขนาดไหนหวานกรอบจิ้มน้ำจิ้มอุ้ยอร่อยจริง
จดเบอร์โทรไว้แล้วจำเวลาเปิดปิดร้านด้วยค่ะ
เปิดตั้งแต่สิบโมงเช้าจนถึงสองทุ่มนะและสำหรับแฟนแฟนรายการตลอดข่าว
ทางร้านยังมีโปรโมชั่นมาฝากด้วยนะคะฟังให้ดีค่ะยังไง
ถ้าหากใครซื้ออาหารของทางร้านครบห้าร้อยบาท รับทันทีลด สิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดเดือนสิงหาค
เงื่อนไขก็คือบอกว่ารู้จักทางร้านมาจากรายการตลอดข่าวจ้า
ให้ทานกันแบบอิ่มจุกยาวเป็นถึงสิ้นเดือนเลยอันนี้เจ้าของ
ใจสายซีฟู้ดแน่นอนนะคะ
ซื้อ ห้าร้อย บาทลด สิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดเดือนสิงหาคม
ตอนนี้ไม่เอาไอ้น้ำปลาแล้วนะ
เอาข้าวสวยกับน้ำจิ้มซีฟู้ด

แค่นั้นก็อร่อยเนอะ
ไปลองทานดูนะครับสำหรับร้านนี้นะครับ